ตามกันต่อหน่อยสำหรับกรณีที่มีสาวอบตเมืองจันทร์นะคะหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ญาติครอบครัวเนี่ยโพสต์ทั้งภาพแล้วก็รถยนต์ทะเบียนรถเบอร์ติดต่อเอาไว้ใน เฟซบุ๊ก

ล่าสุดเจอตัวก็คือไปเจอรถก่อนอยู่ในป่าแล้วก็เจอตัวเป็นศพอยู่ในรถ
ศพที่ว่าก็คือศพของนางสาวจารินีแจ่มจ้าหรือว่าแอนวัยสามสิบหกปี
เป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะโนธอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรี
เสียชีวิตอยู่ในรถเก๋งซูซูกิสวิฟต์สีเขียว ทะเบียนกไก่ททหาร สี่สามหนึ่งแปด จันทบุรีค่ะ
อยู่ในป่ากระถิ่นนรงค์ที่ถนนเวียงวังตะบนขโมงอำเภอท่าใหม่
ที่เจอเนี่ยเจอวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมช่วงค่ำ
ครอบครัวของนางสาวจารินีเนี่ยได้เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ
แล้วก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสามผานในตำบลสองพี่น้อง
ทีนี้นางประยูนจำจ้าแม่ของน้องแอนวัยหกสิบสามปี
ยังอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจอยู่เลยค่ะ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าก่อนลูกสาวจะหายตัวไปเนี่ย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดของชาวบ้าน
บันทึกภาพรถยนต์ของลูกสาวขับมาใกล้กับป่ากระถิ่น
ขับวนไปวนมาหลายรอบค่ะ

มีการขับเข้าไปที่เขื่อนทุ่งเบนจา
และขับเลี้ยวเข้าไปในป่ากระถิ่น
เวลาประมาณสักหกโมงจนทุ่มหนึ่ง
ก็ไม่มีใครติดต่อคุณแอนได้อีกเลย
ก็เลยไม่รู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ตรวจสอบกล้องหน้ารถของผู้ตายแล้ว
พบว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ผู้ตายนัดหมายพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ผู้ตายเนี่ยขับรถไปตามสถานที่นัดหมาย
แล้วพอเจอกันผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์
นำหน้ารถของผู้ตายแล้วผู้ตายก็ขับตามไปด้วย
จนกระทั่งถึงบริเวณที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วหลังจากนั้นภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ตายก็ตัดไป
ส่วนผลชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตพบว่า
เสียชีวิตจากถูกของแข็งกระแทกเข้าบริเวณหน้าอกอย่างแรง
สืบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่หาเบาะแส
ชายต้องสงสัยคนนี้จะไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณที่เกิดเหตุเส้นทางการขับขี่รถของผู้ตาย
ประกอบกับข้อมูลการติดต่อทางโทรศัพท์มือถือ
ที่คาดว่าจะสามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายได้นะคะ